ผมเชื่อว่าทุกคนแหละผู้หญิงก็อยากจะสวย
อยากจะหน้าตึงอายุเท่าไหร่ก็อยากจะไปทำให้มันดูแบบ

ต้านแรงน้มถ่วงของโลก

ถูกต้องนะฮะแต่คุณผู้ชมถ้าจะไปทำดูสุขภาพด้วย
ดูข้อมูลของคลินิกที่คุณผู้ชมจะไปทำด้วย
ขออนุญาตเรียกคุณยายแล้วกันอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะคุณผู้ชม
ต้องการจะไปทำหน้าด้วยการร้อยไหม

เสียชีวิตขณะที่ทำหน้าอยู่ที่คลินิกที่ทาวินทาวน์

คือทางด้านของตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรักพิทักษ์นะครับ
พร้อมด้วยผู้กำกับโรงพักวังทองหลาง
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบนะครับ
เป็นคลินิกเสริมความงามอยู่ในซอยทาวินทาวน์
มีคนแจ้งเข้าไปเนี่ยมีคนเสียชีวิตระหว่างที่ไปร้อยไหมที่คลินิกนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงตั้งเจ็ดชั้นแล้วก็เปิดเป็นคลินิกเสริมความงาม
จากการตรวจสอบเพราะว่าผู้ตายเนี่ยไปทำการรักษาก็คือการดึงหน้าด้วยการร้อยไหมครับ
จากนั้นคุณหมอผู้รักษาก็ฉีดยาชาให้กับผู้รับการรักษา
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้แพ้ยาแพ้ยาชาแล้วก็เสียชีวิตเลย
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการตรวจสอบสถานที่ตั้งของคลินิกที่รักษา
ก็มีนายแพทย์คือในแพทย์ธนพลแสดงตัวเป็นเจ้าของ
สำหรับสาเหตุในการเสียชีวิตเบื้องต้น
พบว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ
ซึ่งจะมีการนำศพส่งไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตต่อไป
รวมทั้งก็ต้องมีการดำเนินการตรวจสอบคลินิกและผู้ที่ทำการรักษา
ถึงสาเหตุที่ชัดเจนต่อไปว่าเป็นความผิดพลาดของตัวยาคุณหมอหรืออะไร
หรือว่าเป็นความผิดปกติของร่างกายของผู้เข้าไปทำการรักษาหรือเปล่า
ที่มีการแพ้ยาจนทำให้เสียชีวิตต้องมีการตรวจสอบต่อไป
ปกติคลินิกก็จะมีการสอบถามแต่เคาน์เตอร์แล้วแหละว่าแพ้ยาอะไรหรือเปล่าคะคนไข้
แต่ทีนี้เนี่ยยาบางตัวเราถ้าเกิดว่าเคยแพ้ยามาก่อนเราถึงรู้ว่าแพ้ตัวนั้นถูกไหม
แต่บางทีเราไม่รู้เลยไงคะพอไปเจอยาตัวนี้เข้าแล้วก็ในปริมาณที่มาก
ร่างกายมันตอบสนองมันต้านไม่ไหวแล้วก็อาจจะเกิดกรณีแบบนี้ได้นะคะ